วัยรุ่นแห่กันมามอเตอร์ไซค์นะยี่สิบคัน
ส่วนจำนวนคนเนี่ยน่าจะสักหกสิบคน
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชม มากันเยอะมากมาเยอะมากอะดู สิ
หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ามากันหมดครับมาจอดหน้าบ้านหลังหนึ่งในซอย
ธรรมสุธียี่สิบสามตำบลบางเดืออำเภอเมืองปฐุมธานี
จากนั้นก็เอาละ ก่อการปาระเบิดปิงปองใส่หน้าบ้านของคู่อริ
เป็นสิบลูกเมื่อสักครู่เนี่ยนับได้สักสิบสามครั้งนะคุณผู้ชม
แล้วมันมีสะเก็ดระเบิดครับกระเด็นไปโดนรั้วชาวบ้านกระจัดกระจายเลยนะ
หลังก่อเหตุเสร็จรอที่ไหนล่ะขี่รถหลบหนีไป อืม
เหตุเกิดตีหนึ่งเมื่อวานนี้สิบเก้ากรกฎาคมครับ แล้วเดี๋ยวมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
นี่ฮะอันนี้จะชัดหน่อยไฟชัดเลยมาจากบริเวณหน้าบ้านที่โดนปาระเบิดใส่นี่แหละ
จะเห็นควันสีขาวนะคุณผู้ชมควันสีขาวแสงสีเสียงมาครบเลยครับ
สักพักหนึ่งมีชาวบ้าน เดินออกมาดู ชาวบ้านเดินออกมาดูเฮ้ยอะไรวะ
มีปืนมาด้วย ชาวบ้านเขาก็ต้องถือมาป้องกันตัว
กลัวว่าเฮ้ยมีโจรหรือมีใครจะมาทำร้ายพวกเขาหรือเปล่า ชาว
เป็นชาวบ้านอายุสามสิบเจ็ดปีคนหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่นี่แหละเขาเล่านาทีที่เกิดเหตุบอกว่า
ตอนนั้นนะนักข่าวผมนอนหลับอยู่บนชั้นสองของบ้าน
ก็ได้ยินเสียงระเบิดดังรัว
นับครั้งไม่ถ้วนเลยเขาก็ต้องรอให้เสียงมันสงบลงก่อนเงียบลงก่อน

ค่อยออกมาสำรวจทรัพย์สินภายในบ้านมีอะไรเสียหายบ้างหรือเปล่า

ชาวบ้านหลายคนบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ

โดนทุบหม้อแปลงเสียหายไป
คนร้ายไม่ได้โดนจับกลุ่มตัวมาเลยฮะ

สุดท้ายวกกลับมาก่อเหตุซ้ำซ้ำ

นอกจากนี้ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายแจ็คนามสมมุตินะ

แจ็คยอมรับว่าเขาเคยมีปัญหากับหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุครับ

ต้องมาหาเรื่องถึงสามครั้งมาถึงแถวบ้านเขาเลยอะ
แจ็คบอกอีกว่าครั้งแรกช่วงเดือนมกราคมอันนี้หนักเลยนะ

โอ้โหแล้วเข้ามาขโมยโทรศัพท์ไอโฟนไปด้วย

ครั้งที่สอง มาปลาระเบิดแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายไป

แจ็คบอกทุกครั้งนะเขาไปแจ้งความกับตำรวจตลอดเลยอะ
แต่ก็ไม่เคยจับคนร้ายมา ดำเนินคดีได้สักทีครับ
ทางตำรวจสภเมืองปฐุมธานีก็สอบพยานแวดล้อม
แล้วก็ไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
เพื่อจะตรวจสอบว่ามันมีใครที่มาก่อเหตุบ้างเนี่ย

ก็คาดว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขยายผล
จับกลุ่มคนอื่นมาดำเนินคดีได้ไม่ยาก

ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปฐุมธานี
ต้องเรียกตำรวจชุดสืบนะของจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็เจ้าหน้าที่สืบสวนสพเมืองปฐุมธานี

มันกลายเป็นประเด็นใหญ่มันเป็นเรื่องใหญ่ของคนในพื้นที่

ใช่ค่ะทีนี้นักข่าวของเราก็ได้รับรายงานนะ
บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้กลุ่มคนร้ายแล้วนะ
แล้วบอกว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยมาจากหลายพื้นที่

แล้วตอนแรกเข้าใจว่าเป็นกลุ่มเดียว
เห็นรายงานบอกว่าเป็นสี่กลุ่ม
แล้วมาจากหลายพื้นที่นะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าต้องไล่ดูสิ
ต้องไปดูหลักฐานไปหากล้องวงจรปิดหรือหาอะไรได้ไหม

จะมาเอาหลักฐานพวกนี้นั่นแหละหาวัตถุพยานนี่แหละ
เป็นหลักฐานในการขออำนาจศาลออกหมายจับ

คือถ้าดูจากวงจรปิดเนี่ยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ

คือจะไปตามหาโอกาสก็คงมีแหละแต่ก็ยากอยู่เหมือนกัน

แล้วเมื่อกี้มันมีไงไอ้กล้องวงจรปิดที่เห็นภาพชัดอะ
อันนั้นเดี๋ยวต้องไปดูซิไปแกะรอยต่อได้ไหม
อย่างที่บอกชาวบ้านก็คิดว่ามาจากกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า

โอ้โหจากสี่กลุ่มแล้วก็จากหลายพื้นที่ด้วย
คิดตามว่าถ้าเป็นแบบที่แจ็คบอกบอกว่าเคยคำเมนต์กันในงานวัด
เฮ้ยแค่คำเมนต์กันต้องยกมาสี่กลุ่มหกสิบกว่าคนเลย
ก็นั่นน่ะสิแล้วตั้งหลายรอบแล้วอะค่ะ